ท่านผู้ชมครับมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับวัวชนนะฮะ
เป็นวัวชนพันธุ์ดีสีโหนดเขาเรียกโคโนดแถวใต้เนี่ยที่พัทธลุงนะครับ
คือมันถูกฆ่าอย่างโหดเยี่ยมมากแล้วเจ้าของเขาเล่าให้ฟัง
บอกว่าคนที่มาฆ่าเนี่ยไม่รู้ว่าอะไรยังไงนะ
แต่อาจจะเป็นคนที่เคยมาขอซื้อแล้วเขาไม่ขายให้ก็ได้
อาจจะแค้นหรือเปล่านะครับที่เกิดเหตุนะครับเป็นสวนยางพารา
ในตำบลชุมพลอำเภอศรีนครินทร์จังหวัดพัทธลุงนะฮะ
ที่มีเพลงดังมหาลัยวัวชนแถวนั้นเขาเลี้ยงกันเยอะ
ร้องยังไงนะ เดี๋ยวเขาจะเสียเพลงครับ
ไอ้ตัวนี้เนี่ยที่มันตายอยู่นะครับเป็นวัวเพศผู้อายุสองปี
สภาพคือถูกคนใช้ปืนเก้ามอมอยิงนะฮะยิงแบบ
ระยะเผาขนระหว่างดวงตาทั้งสองข้างยิงใส่เข้าไปสองนัด
คือตายอย่างน่าอาณาจนะนะแล้วที่ขาหลังด้านซ้าย
คนร้ายใช้ของมีคมตัดจนขาดด้วยนะที่หน้าท้องของวัวตัวนี้
ถูกของมีคมผ่าท้องแล้วเอาเครื่องในไปด้วย โอ้โห
นี่นะ จุดเกิดเหตุอยู่ห่างจากจุดล่ามโคที่มีพลาสติกสีดำ
เป็นที่กันฝนเนี่ยประมาณห้าเมตรนะครับโคตัวนี้เป็นของในคล้อยขุนทอง
อายุเจ็ดสิบหกปีนะฮะเขาบอกว่าเขาเอามันมาเลี้ยงไว้ที่สวนยางพารา
อยู่ห่างจากบ้านพักสักสองกิโลเมตร ตอนกลางคืนก็จะเอามาล่ามไว้ที่สวนยางพารา
มีพลาสติกสีดำปิดเอาไว้ป้องกันฝนก็เอามาเลี้ยงอยู่ห้าสิบกว่าปีแล้ว
เลี้ยงแบบเนี้ยนะครับ เมื่อประมาณหนึ่งเดือนที่ผ่านมา
ชาวบ้านได้เข้ามาติดต่อขอซื้อโคเพศผู้ตัวที่ตายนะ
เสนอราคาที่ซื้อค่อนข้างสูงแต่เขาไม่ขายเพราะว่าโคตัวนี้มีลักษณะดีมาก
ดีตามตำราโคชนเป็นโคชนลูกผสมที่พ่อพันธุ์ควิด
เอาชนะคู่ต่อสู้มาหลายครั้ง ก็ตั้งใจจะเลี้ยงเอาไว้เพื่อเอาไปชนในสนามนะฮะ
ทีนี้เมื่อช่วงเช้าเมื่อวานนี้ตอนที่ตัวเองกับลูกชายเข้ามาในสวนยางพารา
เขาเลี้ยงโคชนอะไรแบบนี้มาเป็นแบบโอ้โหหลายสิบปีห้าสิบกว่าปีแล้วนะครับ
ไอ้ตัวนี้มันเพิ่งเกิดได้สองปีนะครับ ปรากฏว่าพอเขามาดู มันนอนตายจมกองเลือด
อยู่ข้างคอกนะฮะเป็นคอกชั่วคราวที่เขาสร้างเอาไว้ตอนแรกคิดว่าอาจมีสัตว์ป่าเข้ามากัด
พอไปดูใกล้ใกล้ซากนะพบว่าถูกยิงก็เลยแจ้งผู้ใหญ่บ้าน
แล้วก็แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ วันนี้ทีมข่าวของเราลงไปพูดคุยกับเจ้าของโคนะฮะ
ชื่อว่าในคลอยนะครับเขาบอกว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยตอนนี้เขามีอยู่ห้าตัว
ก็เลยเหลือแค่สี่ วัวที่เหลือเนี่ยโคที่เหลือเนี่ยคือพฤติกรรมในตอนนี้นะ
ตื่นแล้วก็ตกใจกลัวมากไม่ยอมเข้าใกล้คนเลยแม้แต่ตัวเองที่เป็นเจ้าของนะ
มันยังไม่เข้าใกล้อะเพราะฉะนั้นเชื่อว่าคงกลัวตอนที่คนร้ายเข้ามายิง
ก็มายิงจนมันตายไปตัวหนึ่งนะครับตอนนี้ยังไม่รู้ว่าใครก่อเหตุเพราะว่าไม่ได้ขัดแย้งอะไรกับใคร
ยืนยันว่ายังจะทำอาชีพแบบนี้เหมือนเดิมเลี้ยงโคเหมือนเดิม
สวนยางพาราที่เลี้ยงก็เป็นของตัวเอง ส่วนพื้นที่ใกล้ก็เป็นของเครือญาติกันทั้งนั้น

เหตุการณ์นี้สร้างความหวาดภาวะให้กับชาวบ้านในพื้นที่มาก
ไม่รู้ว่าคนก่อเหตุต้องการอะไร
แล้วก็ไม่มั่นใจว่าจะมาก่อเหตุซ้ำหรือไม่ นายสุรพงษ์โพทองผู้ใหญ่บ้านหมู่สองบอกว่าหลังเกิดเหตุได้ประชุมหารือกับชาวบ้านในหมู่บ้าน เพื่อความปลอดภัยและความไม่ประมาท
สุด คณะกรรมการหมู่บ้านได้จัดเวรยามเพื่อจะเฝ้าระวังนะฮะ
จะได้สร้างความเชื่อมั่นกับชาวบ้านในการดูแลความปลอดภัย
กัน ส่วนพันตำรวจเอกธัญญาสังสินชัยผู้กำกับการสพ.
ศรีนครินเจ้าของท้องที่ บอกว่าตอนนี้สอบปากคำเจ้าของ
โคที่ตายไปอย่างละเอียดแล้วจากการดูสภาพแวดล้อมที่เกิด
เหตุ เป็นคนสวนยางพาราที่อยู่ห่างไกลกับหมู่บ้าน ส่วนพฤติกรรม
ของผู้ก่อเหตุคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นบุคคลใกล้ตัวที่รู้จัก
กับเจ้าของโคไม่ได้ประสงค์ต่อทรัพย์อาจมาจากความโกรธแค้น
ส่วนตัวตอนนี้ได้สั่งให้ตำรวจชุดสายสืบลงพื้นที่ไปตรวจ
กล้องวงจรปิดในระแวก ว่าจะมีหรือไม่ถ้ามีจะจับภาพ
ได้บ้างหรือไม่ กำลังเร่งขยายผลการสืบสวนสอบสวน
เพื่อจะหาหลักฐานเชื่อมโยงการก่อเหตุจับกลุ่มคนร้าย
จากการสอบถามชาวบ้านนะครับผู้สื่อข่าวบอกว่า ทราบว่า
เมื่อประมาณยี่สิบกว่าปีก่อนเนี่ยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมา
ครั้งหนึ่งแต่ว่าคนก่อเหตุตายไปแล้ว แบบมาฆ่าโคยิงโค
มาควักเอาเครื่องในไปอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้มันเกิดขึ้นอีกนะ
ก็เลยไม่รู้ว่าใครทำ แล้วต้องการอะไร อืมค่ะ